หลังปีใหม่เจออากาศแปรปรวนเลยนะครับ
ภาคเหนือภาคใต้อาจจะต้องเจอฝนอีกระยะหนึ่ง
ส่วนปลายสัปดาห์นี้คาดการณ์เบื้องต้นนะครับ
เดี๋ยวคุณคุปตนันจะมาให้เหตุผลว่าเพราะอะไร
กลางกับตะวันออกอาจจะต้องเจอกับฝนฟ้าขนอง
ติดตามทั้งหมดนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

เริ่มต้นในค่ำคืนนี้กับภาพสถานการณ์น้ำท่วม
ที่เกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดสงขลา
แน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลพวง

เนื่องตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา
และตอนนี้เองหลายพื้นที่ยังอยู่ในห่วงเรียกเวลา
ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา

จากฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้ว
ยังมีพื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองรวมไปถึงลูกเห็บ
คิวต่อไปครับคือในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

ในค่ำคืนนี้อยากให้ทุกท่านได้มาติดตามพร้อมกันนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันก่อนครับ
สังเกตว่าขณะนี้เองในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้เองสามารถที่จะเหนียวนำ
ทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากหลายจังหวัดครับ
ดังนั้นจังหวัดต่อไปนี้ต้องระวังดีๆนะครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา

จังหวัดนาราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราช
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณจังหวัดสุราธานีกระบี่ตรัง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามการพยากรณ์อากาศ
รวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นครับบริเวณฝั่งอ่าวไทย
คลื่นตอนนี้สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสี่เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็ก
ควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่มกราคม
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ส่วนตอนบนจากการตรวจสอบล่าสุดณขณะนี้

ค่อยอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิ
บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางจะค่อยอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ
และแน่นอนครับการอ่อนกำลังถอยร่นกลับไปแบบนี้
สิ่งที่จะเข้ามาแทนแล้วก็จะเป็นปัจจัย
ที่ส่งผลต่อความแปรปวนสภาพอากาศบริเวณทางตอนบนก็คือความชื้นนั่นเองนะครับ
ความชื้นเหล่านี้แน่นอนครับก็จะทำให้เกิดหมอกในช่วงเช้า
จุดอาจจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นและในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ความชื้นเหล่านี้ก็จะไปเจอกับหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาเยือนตอนนี้
ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ซึ่งสามารถทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าและที่สำคัญถ้าหากความชื้นมากเพียงพอ

ชาวเหนือต้องระวังกันหน่อยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สามนะครับ
จังหวัดต่างดังต่อไปนี้ที่ปรากฏในหน้าจอครับ
ระวังเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีโอกาสเกิดเยอะเลยทีเดียว
จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวแพร่แล้วก็บริเวณจังหวัดน่าน
นอกจากนี้เองครับในบริเวณตอนกลาง
หนึ่งปัจจัยตอนนี้ที่น่าสนใจในบริเวณอ่าวเบงกอ
ก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนหย่อมใหญ่ละทีเดียวนะครับ
คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นไซโครนลูกแรกของปีนี้
โคลนลูกนี้มีการคาดการณ์ว่าจะก่อตัวขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้
ซึ่งสามารถที่จะดูดเอากลุ่มฝนจากทิศตะวันออกของเมืองไทยเข้าสู่ศูนย์กลาง
กลุ่มฝนเหล่านี้ครับคาดการณ์ว่าจะมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศ
รวมถึงกรุงเทพมหานครในช่วงสุดสัปดาห์นี้

ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ติดตามการพยากรณากาศด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ